ก่อน มองมาทั้งล่างเห็นแวบแวบแวบ เออ

เอ้าเฮ้ย โอ้ โอ้ย

โอ้ยเป็นนิ้วมั้งพี่บอลแหม

เป็นนิ้วบ้าอะไรจะใหญ่ขนาดนี้

แหมไปซักผ้ามั้งคะแหม

ดีนะเด็กไม่หิ้วกระมังเข้าไปด้วย

เลย มาดิมาเรียจะ
ค่ะ ไกลเหรอเดี๋ยวดู เฮ้ย ไหนดูดูดิ อะไรอะ ไหนดูสิลูก เฮ้ยทำอะไร จะทำอะไร ท้องท้อง จะดูดิว่าเด็กเอาหัวโผล่มาแล้วยัง บ้าเหรอนะ เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วปวดท้องแล้วอาการมันเป็นยังไงอะหนู เออ อาการอยากกินของ
เปรี้ยวค่ะเนี่ยหนูมีของ ล้วงอะไรอะ เฮ้ยอย่าไม่เยอะพี่ช่วย เฮ้ยล้วงอะไร อยากมีน้ำจิ้มค่ะ อยากกินกับของเปรี้ยว ฮะ น้ำ

นี่พริกกับเกลือ อยากกินของเปรี้ยว เฮ้ยเฮ้ยเอาของเปรี้ยวช่วยคนท้องนะ ของเปรี้ยวไหมคะ เออได้

แก้วเปรี้ยวดี อีหนูอีหนู

ลูก นี่ตอนลูกสาวนครมะม่วงมะม่วงแรดไปไง นี่ป่านนี้ยังแรดไปเข้าบ้านเลยโอ้โห ดีมาก เลย ลูกออกมา
ไปไหนกันแน่นไปทั่วเลย
ของน้าดีกว่ามะม่วงแก้วราคาถูกที่สุด

อีหนูอีหนูมะม่วงฟ้าลั่นสิ

เออ โอ้ เขียวเสวยดีกว่า มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้ว

เปรี้ยวๆถูกๆอะค่ะ

เฮ้ย เอ้าแล้วตกลงมะม่วง

ราคา ถูกที่สุด ราคา ปั๊บปั๊บปั๊บ

มาให้ดีนะครับนี่คือข้อมูลที่เราจะช่วยคุณได้

มา ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้เออ

เร็ว

เต้นจนแบบว่าพอแล้วมั้ง

เคยเห็นไหมโคโยตี้แบบเต้นโยกกับเสาอะไรอย่างเงี้ย

และพันธุ์แรกของผมเป็นมะม่วงเขียวเสวยหนึ่งกิโลกรัม

ราคาบอกเลยว่าคุณต้องเชื่อผม

มะม่วงแก้วหนึ่งกิโลกรัมราคาถูกที่สุด

ของผมแมงโก้สกายเหลือกเปรี้ยงเปรี้ยง

เออแต่พูดเป็นภาษาอังกฤษไง
ไม่แพงน้องมะม่วงฟ้าลั่น อร่อย ของพี่ดีกว่าของ

เชิญทั้งสามท่านเข้าไปทำพริกกับเกลือข้างในเลยค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ

มีมูลค่า สองพัน บาทเลยทีเดียว

เออ อืม เคยกินอันนี้

ปกติเวลากินมะม่วงจะกินเวลาที่มันแบบ

เพราะว่ามันจะมีคนมาขายถึงหน้าบ้าน อ๋อ

เป็นราคานะปัจจุบันเลยวันที่เราถ่ายรายการเลย
คุณผู้ชมนี่เพิ่งต้นรายการนะคะ
อย่ามัวแต่เผลอไผลนะอย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเซลฟี่นะ

คำถามอยู่ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ต้องจับตาดูให้ดีนะคะ
สำหรับ หนูนะ

เพราะว่า เป็นพันธุ์ที่เหมือนแบบมันติดหูเราที่สุดอะ เหมือน
ถ้ากูพามึงผิดก็ผิดใช่ไหม งั้นกู

คิดว่ามะม่วงฟาลั่นเป็นมะม่วงที่ราคาถูกที่สุด

อันนี้คือสิ่งที่คุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่ไม่ได้เลือกนะคะ

ที่คุณกุ๊กไก่และคุณกิฟต์ไม่ได้เลือก

มะม่วงฟาลันที่คุณกิฟต์และคุณกุ๊กไก่เลือก

ราคาต้องถูกกว่า สามสิบบาทค่ะ

ราคาอยู่ที่

ผ่านข้อแรกมาได้แบบสวยตัวช่วยก็ยังอยู่ค่ะ
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาทค่ะ

คุณกิฟต์คุณกุ๊กไก่ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ